ภูเขาไฟในประเทศเม็กซิโกได้ประทูขึ้นมา
ส่งผลให้มีเท่าฐานปกคลุมไปทั่วกรุงเม็กซิโกครับ

ภูเขาไฟโปโปคาเทเปตัล

แล้วก็เท่าฐานลอยฟุ้งสูงจากปล่องภูเขาไฟ
ถึง สองจุดห้า กิโลเมตรและทำให้เศษซากต่างพัดกระจัดกระจายไปทั่ว
ทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเม็กซิโกครับ
ลอยไปปกคลุมยังบ้านเรือนและรถยนต์ของประชาชนในพื้นที่ครับ
โดยภูเขาไฟลูกนี้เป็นภูเขาไฟที่ยังคงคุกกลุ่นอยู่ตลอดเวลา
และมักจะพ่นเศษเท่าฐานออกมายังบริเวณเมืองที่อยู่ใกล้เคียงอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งการระเบิดของภูเขาไฟในครั้งนี้ถือว่าเป็นการระเบิดที่รุนแรงที่สุดในยุคนี้ครับ
ขณะนี้ทางการได้ประกาศเตือนภัยสีเหลืองระดับสองในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงของภูเขาไฟ
เพื่อเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัวป้องกันผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยแนะนำให้ประชาชนอยู่ในบ้านแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันอันตรายจากเขม่าวควันด้วยครับ